เมื่อวานนี้วันก่อนวันก่อนเด็กเจ็ดขวบ
เด็กเจ็ดขวบนอนกับคุณแม่คุณแม่ติดโควิดแยกห้องกันนอน
จากนั้นมาเนี่ยพอตื่นเช้ามาไปปลุกคุณแม่

แม่ติดโควิดเสียชีวิตไปอีกรายหนึ่งฮะ
แม่เป็นไงบ้างครับ

ลูก อะไรนะ เช้าเห็นแม่ทำเตี๋ยวอะไรไม่รู้
เหมือนเสียงหายใจเสียงเสียงอะ

หนูบอกให้แม่พูดแม่พูดแม่ก็ไม่ยอมพูด
เป็นเสียงหายใจเหรอครับ

แต่แม่ไม่ยอมพูดสักนิดหนึ่งเลย

ตั้งแต่ตอนเช้าเช้าที่หนูตื่นมา
แล้วเห็นตอนที่หนูจะให้แม่ต้มออกมาให้กิน

ปลอดภัย

ปกติอะถ้าหนูเรียกแม่แม่

ไหม้ตั้งแต่เช้า

ตั้งแต่เช้าแม่ตื่นอยู่แต่ว่าแม่ทำเสียง

เสียงไม่รู้จำเสียงมันไม่ได้แล้ว
อาจจะตอบใช้คำว่าฉะฉานคือพี่ถามอะไรน้องตอบได้หมดฮะ

เพราะอยู่กับประสบการณ์การสูญเสียครั้งสำคัญในชีวิต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจังหวัดสมุทรปราการย่านถนนเทพารักษ์ฮะ

คุณแม่ก็คือนางมะยุรีอายุสี่สิบสามปี
เสียชีวิตคาบ้านเจ้าที่ไปตรวจสอบนะฮะเสียชีวิตคาบ้านเลย
บ้านนี้จริงอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
แต่ตอนที่ไปพ่อไม่อยู่พ่อไม่อยู่เพราะว่าติดโควิด
แล้วไปกักตัวก่อนแล้วดังนั้นจะเหลือแค่สองคน
ก็คือคุณแม่กับคุณลูกลูกก็คือ เจ็ดขวบที่ว่านี้นะฮะ ค่ะ
และเหตุการณ์ดังกล่าวนี้คุณแม่รู้ตัวอยู่แล้ว
ว่าพ่อติดสามีติดดังนั้นตัวเองก็ติดด้วย
พอรู้ว่าตัวเองติดแยกห้องนอนเลย

จะได้ไม่มาปะปนกันจะได้ไม่ติดเชื้อกัน
สุดท้ายแล้วคุณแม่ก็รู้ตัวอย่างที่บอกไว้
พยายามจะหาสารพัดสมุนไพร

เพราะว่าไปโรงพยาบาลไม่มีใครมารับ

สุดท้ายคุณแม่ก็ไม่สามารถที่ไอ้สมุนไพร

ตอนเช้าแม่หิวน้องหิวนะ

คุยกับแม่เรียกแม่ให้แม่พูดให้แม่ตอบ
แม่ไม่พูดแม่ไม่ตอบใดทั้งสิ้น

พอรู้ตัวพอมารู้ว่าคุณแม่จากไปแล้ว

น้องเจ็ดขวบคนนี้เนี่ยไม่ติดโควิด

คุณแม่ท่านรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองติด
ดังนั้นไม่อยากให้ลูกติดก็เลยแยกห้องไปก่อนหน้านั้น
ด้วยความรักลูกตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่
ไม่ช้าพยายามดูแลเรื่องนี้อยู่ฮะ
สุดท้ายแล้วก็ดูแลกันไปนะฮะ

และรอญาติมารับน้องไปดูแล

น้องไม่ติดโควิดแล้วคุณแม่เป็นไงเหมือนกับทุกชีวิตเหมือนกับหลายคนที่มันจะเดียวดายเหลือเกิน
เวลางานศพญาติไม่มีเลยชาปนกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
วัดบึงบัววัดบึงบัวท่านก็เมตตาในการที่จะชาปนกิจศพ
คือเปิดรายการมาก็อย่าโกรธกันเราอยู่ในยุคของสถานการณ์โควิดจริงๆตอนนี้ครับ
ก็ใช่ว่าจะสบายใจนะเห็นภาพแบบนี้ทุกวัน